ก็จะถึงวันแห่งความรักแล้วนะคะวาเลนไทน์
พาคุณผู้ชมไปสำรวจตลาดดอกไม้กันหน่อยดีไหมคะว่า
ราคาดอกกุหลาบเนี่ยตอนนี้ราคามันพุ่งขึ้นไปเท่าไหร่
แต่เห็นเขาบอกว่าปีนี้วาเลนไทยเนี่ย
ปากคลองตลาดเงียบเหงานะ คนไม่ซื้อ คนไปน้อยมากคุณผู้ ชมไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะทำไมฮะ โอ้ ครับ
พ่อค้าแม่ค้าที่ปากคลองตลาดนะคะเขาก็เริ่มนำดอกไม้หลากสีสันมาวางจำหน่ายกันแล้ว
เพราะมันใกล้จะถึงวาเลนไทยแล้วนับนิ้วดูก็อีกสองวันเองนะคะ
แต่ประชาชนเนี่ยเดินทางมาเลือกซื้อบางตามาก
ประกอบกับที่ปากคลองตลาดเองมีการจัดระเบียบร้านค้าทางเท้า
ประชาชนเขาก็เลยมีทางเลือกลดลงด้วย
สำหรับดอกไม้ที่เอามาวางจำหน่ายเนี่ยนะคะมีตั้งแต่กุหลาบไทยกุหลาบจีนกุหลาบฮอนแลนด์
ราคาก็ปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยคุณแต่ละกุหลาบมันต่างกันไงคุณรู้ไหม
คุณได้บ่อยคุณได้เยอะนี่ ไม่ใช่ขนาดดอกลักษณะดอกก้านยาวอะไรอย่างเงี้ย
รู้ดี ประมาณนั้นนี่นี่อันนี้ก็เป็นกุหลาบแบบก้านยาว
กุหลาบสีแดงเขาบอกว่าราคาจะแพงกว่าสีชมพูค่ะ
ส่วนกุหลาบก้านยาวสีแดงที่หุ้มด้วยตะข่ายเมื่อสักครู่แหมคุณรู้ดีจริงๆด้วยนะ
ราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย บาทนะ ส่วนสีชมพูเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะอืม
ส่วนใครบอกว่าดอกเดียวไม่พออยากได้เป็นช่อ ยี่สิบห้า ดอกเล็กช่อละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาทนะคะ อืม
ผู้ประกอบการย่านปากคลองตลาดก็บอกว่าวาเลนไทน์ปีนี้เนี่ยน่าจะมีความต้องการถึงสองล้านถึงสองล้านห้าแสนดอกเลย
จากปกติที่อยู่ที่ หนึ่ง ล้านดอก เพราะว่าตอนนี้กุหลาบบางพันธุ์เริ่มมีการสั่งจองล่วงหน้าแล้ว หนึ่ง สัปดาห์แน่
มองว่าช่วงโค้งสุดท้ายก็คือ สิบสามสิบสี่ กุมภาพันธ์เนี่ยคนคงจะแห่มาซื้อดอกไม้กันมากขึ้น
อดคล้องกับที่ศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยประเมินไว้นะคะว่า
เทศกาลวาเลนไทน์ปีนี้จะมีเม็ดเงินสะพัดอยู่ที่กว่า สามพันแปดร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท
หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ สามจุดหนึ่งศูนย์ ก็เป็นมูลค่าสูงสุดในรอบ สิบเอ็ด ปีค่ะ
คุณผู้ชมใครยังไม่มีคนให้ดอกไม้คุณมิ้นรออยู่นะฮะซื้อมาให้
ได้ ดิฉันดูน่าสงสารจังเลยอะพอพูดแบบนี้
รับหมดทุกดอกนะ เอาล่ะคุณผู้ชม